เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะบอกเลยว่าจากแฟชั่นเซ็ตคู่แม่ลูกของคุณแอฟทักษะออนนะคะ

ถ่ายกับน้องปีใหม่ลงปกนิตยสารแพลวไปใช่ไหม

คือคนก็ชื่นชมในความน่ารักของคู่แม่ลูก
แล้วก็คุณแอฟเหมือนแบบคัมแบ็ควงการแล้วใช่ไหมคะคุณ
คือยังมีอีกมุมหนึ่งคุณในความดราม่านะคะ
เป็นภาพคู่นี่แหละอย่างที่เห็นกันไป

แต่คุณแม่แอฟใส่ชุดเกาะอกอยู่นะคะ

ที่อ่านแล้วรู้สึกแบบหงุดหงิดหัวใจนะคะ
คุณอาคนสวยอย่างมิ้นท์ชาลิดาค่ะ

บอกว่าดูแล้วก็น่ารักดีนะคะ
รวมไปถึงคุณพ่อสงกรานเองก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกด้วย
เอ๊ะแล้วยังไงดีไปฟังมิ้นท์ชาลิดากันค่ะ
พี่การเหรอไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่น่าจะดราม่าอะไร

เขาไม่ได้โมโหแทน ไม่โมโหหรอก

แต่มินว่าแบบภาพที่น้องถ่ายออกมาก็ดูน่ารักแล้วก็
แบบสวยงามไม่ได้ดูแบบโป๊หรือมีอะไรที่ล่อแหลม

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้องเหมือนจะโตขึ้นแล้วก็รักสวยรักงาม มาก ใช่ก็ดี หนูว่าคุณแม่ได้เป๊ะกว่ามิ้นค่ะ มีส่วนช่วยยังไง

มากกว่า ดูเป็นแฟชั่นน่ารัก
เด็กอยู่แต่ก็เอาว่าเดี๋ยวแฟชั่นเซ็ตหน้าเนี่ยอาจจะมีอะไรที่น่ารักเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ
อาจจะเป็นอยู่ในหนึ่งในข้อควรระวังอีกหรือเปล่าของคุณแม่นะคะ